สองสาวนี้เนี่ยเขาไม่ได้มาคุยกันเรื่องเลขด่งเลขเด็ดอะไรนะ
แต่นานทีเขาจะได้มาเจอกันมาปะหน้ากันมาคุยกันสักทีนึง

ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะคุณที่สองซุปตาอย่างอ้ำพัชราภาและนุ่นวรนุษย์
อดีตนางเอกวิกหมอชิดเบอร์ต้นของวงการเขาจะโคจรมาเจอกัน
เพราะว่าคู่นี้เนี่ยฮอตมากทั้งคู่เลย
จะนัดกันแต่ละทีโอ้โหยากเย็นเหลือเกิน
น่ารักมากเมื่อทั้งสองเนี่ยเขามาเจอกันกลางห้างแบบบังเอิญ
แถมมีการถ่ายคลิปแซวกันแบบมุ้งมิ้งน่ารักด้วย
พอเจอตัวพี่นุ่นทั้งทีก็เลยไม่พลาดขอถามถึงโมเมนต์น่ารัก
แล้วก็เรื่องราวที่ทั้งคู่เนี่ยเจอกันทักทายกันสักหน่อย
ก็คิดถึงตลอดค่ะเพราะจริงแล้วก็เป็นเพื่อนกันมา
เท่ากับว่าเป็นเพื่อนคนแรกในวงการด้วยซ้ำค่ะ
ก่อนหน้านี้คือเจอตอนงานวันเกิดอ้ามตอนปีที่แล้วค่ะ

ไม่มีก็เจอกันแป๊บเดียวค่ะก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายค่ะ
นุ่นเองก็อยากนะคะเพราะว่าจริงทำงานกับอ้ำมาสองเรื่องแล้วละครนะคะ
ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานกันอีก
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันแล้วก็อยู่กองด้วยกันก็สนุก

แต่ก็มีต่างคนต่างที่แบบมีแฟนมีตอะไรอย่างนี้ค่ะ อยากลองมาโคกันไหมคะกับพี่อ้ำลองปรึกษา
ยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะยังตอบไม่ได้ค่ะ
เพื่อนเก่งอยู่แล้วเพื่อนสวยเก่งสวยและรวยมากด้วยค่ะ
เพื่อนเก่งเพื่อนสวยและรวยมากนะ
ถ้าเป็นห่วงเพื่อนเรื่องความร้องความรักไม่ต้องเป็นห่วง
แต่พี่นุ่นเนี่ยเขาก็มีความรักที่ดีมีงานที่ดี

แต่นานทีคู่นี้เขาจะโคจรมาเจอกันนะ
นัดกันนี่ไม่ได้นะเพราะว่าคิวแน่นมากเลย
แต่ว่าบังเอิญไปเจอกันในห้างอุ้ยดีอกดีใจกันไป
เพื่อนสนิทที่แบบไม่ได้เจอกันนานพอเจอกัน

เรื่องเมาส์เยอะแยะมากมายก็เลยดีใจมากเป็นพิเศษนะคะ